ไก่เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะเลี้ยงไว้ในเล้า
ไก่เกิดก่อนไข่หรือไข่เกิดก่อนไก่

ในเล้า เล้าไม่ใช่เล้า

ปกติคุณเรียกอะไร แบบฝรั่ง
ไม่ไม่อย่างนั้นคงไม่น้องไก่แล้วล่ะ อาจจะเป็นน้องไก่ ที่คุณเลี้ยงหรือเปล่า
แต่ไก่ที่จะพาไปดูเขาไม่ได้เลี้ยงในเหล้า
เขาเลี้ยงในอะไรคะ เขาเลี้ยงในตะกร้า
เลี้ยงในตะก้าแล้วก็แขวนด้วยกับต้นมะพร้าว
ทำไมต้องทำอย่างนั้นจริงแล้วมันเลี้ยงได้ดีด้วย
และที่สำคัญโอ้โหต้นมะพร้าวนี่ก็เติบโตดีอีกต่างหาก
เอาดูดินี่เหรอนี่เลี้ยงไว้ในตะก้าจริง

เอาไปดูที่มาที่ไปกันไปที่ไร่ของนางสาวพิชภาโพแก้ว
หรือว่าน้องกีต้าอายุยี่สิบสองปีเกษตรกรรุ่นใหม่ที่บ้านเวียงหล่อ
ตำบลหล่ออำเภอจุนจังหวัดพยาวนะครับ
ผู้สื่อข่าวเขาทราบไงว่าน้องกีต้าได้เลี้ยงไก่สุดแปลกแหวกแนวไม่เหมือนใคร
คือนำไก่พันไข่ที่เลี้ยงเอาไว้ก็คือพันธุ์รสไอแลนด์
ใส่ตระก้าครอบสองใบแบบขังเดียวเหมือนโดนขังเอาไว้

แล้วก็ผูกติดเอาไว้ต้นมะพร้าวภายในไร่ท่ามกลางบรรยากาศร่มเย็นเป็นธรรมชาตินะ
มันไม่ได้เป็นการไป ทารุณสัตว์แต่อย่างใด

เพราะว่าบรรยากาศก็ร่มรื่นร่มเย็นแล้วก็ไม่ได้เล็ก

กีต้าบอกว่าเลี้ยงไก่ไข่ใต้ต้นมะพร้าวแบบขังเดี่ยวมาแล้วประมาณหนึ่งปี
มีทั้งหมดประมาณสิบตัว
เอาไว้กินเนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้เอาไว้ขายอย่างใด
แต่ก็เลี้ยงลักษณะแบบนี้เนี่ย

แล้วแถมได้ไข่ฟองเนี่ยใหญ่เลยนะ ค่อนข้างที่จะใหญ่เลยทีเดียว
และสมบูรณ์มากสามารถเก็บไข่ไก่ได้ทุกวัน
จากนี้มูลของไก่ที่ถ่ายลงมาเนี่ยยังเป็นปุ๋ยอย่างดีให้กับต้นมะพร้าว
ถือว่าเป็นการได้แบบสองเด้ง

เป็นยังไงล่ะโอ้โหเลี้ยงไก่ก็ดี
ปลูกต้นมะพร้าวมันก็เจริญงอกงามดีจริงเลยทีเดียวล่ะครับ
มาหนึ่งปีละวัคซีนอย่างบ่ได้ฮื้อเลย มีผลในอย่างกับการฮื้อฮื้อไข่ก่อนหมายถึงว่ามันดีขึ้นก่อนหรอเฮามา เลี้ยงแบบนี้อืม ดี ขึ้นเจ้า เดี๋ยวจะเอาไข่ไข่ตีของแม่พันธุ์นี่ฮื้อพอ นี่ไงบอกแล้วว่าวิธีนี้นี่มันไม่ธรรมดาจริงๆ อื
แล้วนอกจากเลี้ยงไก่แล้วนะครับน้องกีต้ายังเลี้ยงอย่างอื่นด้วยนะ
เลี้ยงปลาเลี้ยงกลบ

แล้วก็ปลูกไม้ผลไม้ด้วย
และในอนาคตนะครับก็ยังเตรียมที่จะทำที่พักแบบโฮมสเตย์ครบวงจรเลย
ไปไปพักที่นู่นเรียนรู้วิถีชีวิตกันไป
คือน้องเขาเก่งมากเลยนะคุณเขาเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่อายุ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นเอง
แต่ว่าไอเดียในการทำการเกษตรแบบนี้สร้างรายได้ได้ดีมากจริง
สุดยอดเลยเด็กสมัยนี้ไม่ธรรมดา